มีคนที่เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสิบขวบแถวปฐุมธานี
เห็นน้องแล้วก็แบบเขาก็สงสารกันมากเพราะว่ามีร่องรอยการถูกตีถูกทำร้าย
แบบบาดแผลเนี่ยดูแล้วรุนแรงอะ เนี่ยฮะ เต็มตัวไปหมด อืม โอ้โห
เขาก็เลยแจ้งเรื่องแจ้งราวกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยไปช่วยเหลือ
ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ดูฮะเต็มตัวครับถูกตีแบบอื้อหือ
กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่บริเวณริมถนนเรียบคลองสาม
ตะบนคลองสามอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
มีคนเห็นเด็กหญิงอายุสิบขวบนะมีรอยจ้ำแดงตามแผ่นหลังตามตัวตามขา
ก็เลยไปดูเด็กเด็กบอกว่าถูกแม่ตี เดินมาขอความช่วยเหลือ
แม่ตีเพราะว่าไปขโมยเงินแม่เป็นเหรียญสิบแปดเหรียญเหรียญห้าอีกสี่เหรียญ
ก็เลยถูกทำโทษ รวมแล้วก็ร้อยหนึ่งนะ พลเมืองดีก็นำตัวไปแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเห็นแบบนี้แล้วฮะนี่ครับต้องไปส่งแบบนี้ฮะ
นอนคว่ำไปเลยอะทั้งหลังทั้งขาทั้งก้นเนี่ย แดงจ้ำหมด
นอนหงายไม่ได้เพราะว่าแผลที่หลังแบบ แดงแบบนูนขึ้นมาเลยอะค่ะ ใช่
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปดูหน่อยครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วที่บ้านของน้องเขาเป็นยังไง
ที่เด็กบอกแม่ตีหนูเอาเงินมาเหรียญสิบแปดเหรียญเหรียญห้าอีกสี่เหรียญเนี่ย
ก็เลยถูกตีขนาดนี้บ้านอยู่ที่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
เป็นบ้านของครอบครัวของหนูน้อยวัยสิบขวบเป็นบ้านเช่าก็ปิดล็อกเอาไว้
ไม่มีใครอยู่บ้าน แต่ได้คุยกับแม่ของเด็กนะแม่เนี่ยอายุ
เราคุยทางโทรศัพท์ แม่บอกว่า พลั้งมือตีลูกสาเหตุที่ตีมันไม่ใช่แค่เรื่อง ค่ะ
เมื่อคืนนี้ลูกขโมยเงินไปอย่างเดียวแต่ลูกเนี่ยชอบพยายามหนีออกจากบ้าน
แล้วเพื่อนบ้านมาเห็นก็แจ้งเอาไว้นะ แล้วไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกพยายามหนีออกจากบ้าน
ปกติเวลาลูกทำอะไรผิดเล็กน้อยจะทำท่าหนีออกจากบ้านทุกครั้ง
ทุกครั้งเพื่อนบ้านมาเห็นก็จะช่วยมาบอกแม่แม่ก็ต้องมาจับลูกล็อกเอาไว้ในบ้าน
แต่ยืนยันไม่เคยตีลูก แต่ครั้งนี้ไม่ไหวจริงเพราะว่านอกจากลูกเนี่ยจะหนีออกจากบ้าน
โดยไม่รู้สาเหตุไม่ได้มีเหตุอะไรเลยนะครับ เพื่อนบ้านเนี่ยไปเจอโทรมาบอก
ก็ถามลูกอยู่นานลูกก็ไม่ยอมตอบทำให้โมโหเพราะว่าก็ทำงานก็เหนื่อย
พอเพื่อนบ้านบอกว่าลูกหนีออกจากบ้านอีกแล้วนะก็ต้องมาก็เลยตีลูกไปนะครับ
แม่บอกว่าก็แย่เหมือนกันรู้สึกแย่เหมือนกันที่ทำแบบนี้
แต่อยากให้สังคมฟังมุมของแม่บ้างไม่มีแม่คนไหนหรอกที่ไม่รักลูก
คือโดนว่าโดนด่าเขาก็จะหนีออกจากบ้านหนีออกตอน
ที่เราไม่อยู่แต่ครั้งนี้แบบค่ะคือครั้งนี้เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เก็บเสื้อผ้านี้ออกไปถ้าเกิดคนไม่เห็นนะคะ ตอนตอนที่เรายังไม่กลับมาเนี่ยเราไปเกิดอะไร
ขึ้นก็อยากจะให้ หาข้อเท็จจริง ว่ามันเป็นยังไง แล้วค่อยเอาไปลงข่าว เพราะว่าเมื่อวานที่เขามา คือเราไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วเขาเอาไปลงข่าวโจมตีเราอะ ซึ่งที่เราทำไปไม่ใช่เราไม่เสียใจเพราะเมื่อคืนเนี่ยเราก็นอนไม่หลับเรากินข้าวไม่ได้เรา
ตอนนี้พมปฐุมธานีไปดูแลเด็กแล้วนะครับ
รักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็มีสภาพจิตใจดีขึ้น
ส่วนเรื่องของครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาช่วยดูแลให้
ว่าเออตกลงแล้วจะเอายังไงกันดีแม่กับลูกการดูแลลูกอะไรพวกนี้นะครับ